กำลังเป็นที่พูดถึงอย่างหนักในโลกโซเชียลเลยนะคะสำหรับปริศนาอักษรย่อมาอีกแล้ว
ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวนะคะว่านางร้ายลูกสองช้ำใจสามีมีเมียน้อยอีกแล้วค่ะ
หลายคนก็พุ่งเป้าไปนี่เลยคุณเป้ยปานวาด
ประกอบกับเจ้าตัวเนี่ยมีการโพสต์แต่คลิปลูกทั้งสองคนพร้อมกับแคปชั่นเศร้า
รวมถึงโพสต์ซึ้งถึงคุณแม่ล่าสุดค่ะเมื่อวานนี้เจอหนึ่งในเพื่อนสนิทของเป้ย
อย่างเมพิชชนาธิ์ก็เลยต้องขอถามถึงกระแสข่าวเมาส์
พร้อมทั้งความรู้สึกของเพื่อนสาวตอนนี้ซึ่งเมย์เองก็บอกนะคะว่าเห็นข่าวพร้อมกับทุกคนนี่แหละ
แต่ตอนนี้เพื่อนยังไม่ได้โทรมาปรึกษาหรือระบายอะไรและอยากให้เจ้าตัวเป็นคนออกมาให้สัมภาษณ์ด้วยตัวเองค่ะ
ถามกังวลไหมกังวลเป็นห่วงส่งข้อความโทรหา
เมื่อไหร่ที่เขาไม่สบายหรือเป็นอะไรจริงเขาจะโทรบอกเราแล้วเราจะวิ่งไปหาทันที
แต่ว่าเมย์คิดว่าครั้งนี้เขาอยากจะตัดสินใจอะไรด้วยตัวเอง
ก็เลยปล่อยเขาอะค่ะก็เลยยังไม่ได้ถามอะไรเลยไม่รู้ว่าจะตอบอะไรใครว่ายังไง
ไม่ชอบความผอมของเขาก็ว่าเขาเหมือนกันว่ามันมันผอมไปอะมันไม่โอเคเขาก็บอกรอรอเออเดี๋ยวเขาจะไปกิน
ก็พร้อมซัพพอร์ตเขาเต็มที่แต่เขายังไม่ได้ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากเรา
ถ้าไม่สบายหรือไม่โอเคไปหาได้ตลอด
นี่แหละนะคะเพื่อนรักเนี่ยก็จะอยู่ในโมเมนต์จะอยู่เคียงข้างในวันที่เพื่อนเนี่ยเสียใจหรือว่าทุกข์ใจ
แต่ตอนนี้เพื่อนอาจจะต้องการพื้นที่ในการคิดอะไรอยู่บางอย่างก็ได้นะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วย
เราก็ไม่รู้แหละว่าข่าวที่ออกมาเนี่ยเขาหมายถึงใครแต่หลายคนพอพุ่งเป้าไปก็เลยไปถามเพื่อนสนิทแบบนี้นะคะ
ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้กับคุณเป้ยด้วยนะคะ